กาศการคัดเลือกทหารเข้ากรมรับใช้ชาติ
คักมากเป็นพิเศษเพราะว่ามีคนในวงการบันเทิงของเรานะคะ
ต่อคิวเข้าจับใบดำใบแดง
ไม่ใช่ใครที่ไหนหนุ่มเบิ้ลปฐุมราช
นักร้องลูกทุ่งที่กำลังมีชื่อมีเสียงในขณะนี้
เพราะว่าเขาทำสถิติหนึ่งวัน
ขนาดนั้นแล้วตอนนี้เพลงเนี่ยของเขาเนี่ยตอนนี้ได้ไปกี่วิว
ฮอตฮิตไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านวิวแล้วนะจ๊ะ

คือเจ้าตัวมีกำหนดเข้ารับการตรวจเลือกในวันนี้ที่หอประชุม
ที่ว่าการอำเภอปฐุมราชวงศาจังหวัดอำนาจริงบ้านเกิดของเขานี่แหละ
ซึ่งตัวหนุ่มเบิ้ลปฐุมราชเองค่ะตัดสินใจ
ไม่ขอผ่อนผันลุ้นจับใบดำใบแดง

ลูกทุ่งสาวคู่จิ้นร่วมค่ายธัญญาอาสยามนะคะ
คอยไปให้กำลังใจแบบไม่ห่างเลย
ซึ่งเบื้องต้นจากการตรวจร่างกายนักร้องหนุ่มมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีผ่านการตรวจร่างกายทุกขั้นตอนแต่เมื่อถึงขั้นตอนของการจับใบดำใบแดงปรากฏว่าหนุ่มเบิ้ลจับได้ใบแดงค่ะ ผลัดที่สองมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสองจังหวัดอุบลราชธานีนั่นล่ะ
มีกำหนดเข้าประจำการในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ
โดยหนุ่มเบิ้ลเผยถึงสาเหตุที่ตัดสินใจ
ขอวัดดวงจับใบดำใบแดงว่า
เป็นเพราะตอนนี้ตัวเองไม่ได้เรียนต่อก็เลยตัดสินใจไม่ผ่อนผันละกัน
และเมื่อได้เป็นทหารก็คงจะต้องพักงานเพลงออกไปสักระยะหนึ่งนะคะ
ซึ่งผลงานเพลงที่กำลังจะปล่อยออกไปนั้นก็คงจะต้องหยุดเอาไว้ก่อน

พร้อมกับฝากถึงทุกคนที่ถึงวัยเกณฑหาร
ว่าอย่ากลัวขอให้ภูมิใจในความเป็นไทย
ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสรับใช้ชาติค่ะ

เพราะว่าผมบอกเลยว่าถึงได้ไม่ได้คือมันดีใจ
มันเหมือนกันมันสิ่งที่ดีมันมันคล้ายๆกันตรงที่ว่า
มันเป็นการการร้องเพลงก็เหมือนกับการปกป้องชาติกัน
มันคือการปกป้องความสนุกปกป้องความสุขของคนดู

แล้วก็เป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการทดสอบความเป็นลูกผู้ชาย

เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมมีความสุขทั้งสองด้านจะได้หรือไม่ได้ครับ เฮ้ย
ฉันฟังแล้วขนลุกแล้วบอกเลยนะว่าประทับใจมาก
ต่อไปเนี่ยก็จะติดตามผลงานของเขาด้วย
ซึ่งทางด้านต้นสังกัดอย่างอาสยามก็เผยนะคะ
ว่าพร้อมให้การสนับสนุนศิลปินในการรับใช้ชาติ
ส่วนรายละเอียดหรือว่าคิวการทำงานต่างของเบิ้ล
ไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทผลงานเพลง
หรือเดินสายขึ้นคอนเสิร์ตทางผู้ใหญ่คงต้องมีการปรึกษาหารือกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ต้องบอกว่าสมชายชาติทหารจริงนะคุณ
คือพร้อมเสี่ยงแล้วก็เต็มใจที่จะเข้ารับใช้ชาติในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าก่อนหน้านี้เมื่อสองปีก่อนเนี่ย
ก็มีการลุ้นแบบนี้เหมือนกัน
วันนี้เบิ้ลปฐุมราชได้เข้ากรมรับใช้ชาติแล้วนะคุณผู้ชม
และเชื่อนะคะว่าถ้าเขาปลดประจำการแฟน
แฟนก็จะรักและรอติดตามผลงานของเขา
เหมือนกับดาราคนก่อนที่เคยเข้าไปรับใช้ชาติ
ว่าจะเป็นชินชินวุฒิหลายคนเลยนะคุณ
คุณไม่ต้องกลัวหรอกเพราะหนุ่มเบิ้ลอะไรรู้ไหมเขาดังด้วยตัวเอง
เพลงที่เขาแต่งออกมาอ้ายมีเหตุผลแล้วก็แต่งด้วยตัวเอง

ฉันเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าตัวเขาเองเนี่ย
ที่เขาขอผ่อนผันขอไปเรียนต่อก่อนก็ว่ากันไปนะครับ